อุกอาจนะครับท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง
ในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยจนเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำได้แล้วนะครับ
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยที่เป็นซอยไม่มีชื่อนะครับ
แล้วก็ในซอยนี้ มีห้องพักแบ่งให้เช่าปลูกติดกันหลายหลัง
ชาวบ้านเขาก็มายืนมุงดูเหตุการณ์กันนะครับ
หลังจากทราบข่าวนะฮะเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากพบศพนายสุทนแทร่ห้องอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นลูกจ้างร้านพลาสติกอยู่ในเขตเทศบาลนครตรัง
เสียชีวิตนี่ฮะนอนจมกองเลือด
ถึงขั้นแบบไส้ทะลักเลย ไส้ทะลักจากการถูกยิงนะครับ
ในสภาพศพตามร่างกายนะครับ
กระสุนเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัด เหนือคิ้วซ้ายหนึ่งนัด
กลางหน้าอกอีกหนึ่งนัดที่หน้าท้องอีกนัดหนึ่งนะฮะ
ไส้ทะลักเนี่ยโอ้โหแล้วก็มีต้นขาซ้ายอีกนัดหนึ่ง
สมัครอ่าสะบักหลังด้านขวาอีกหนึ่งนัดโอ้โห อืมเอ็มสิบหกอะนะ
ใช่อะไรจะโกรธแค้นกันขนาดนั้นเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายคือนายสุทนนั่งอยู่ที่หน้าบ้านคนเดียวนะครับ
หลังจากนั้นก็มีใครซึ่งชาวบ้านบอกว่าก็ไม่เห็นไม่แน่ใจว่าเป็นใคร
ว่าเป็นใครกี่คนอะไรยังไง เอาเป็นว่าคนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาทางสวนยางพารา
แล้วก็กระหน่ำยิงเลย คือยิงไม่พอนะฮะ
ยังเข้ามายิงซ้ำอีกด้วยนะเดินเข้ามาใกล้ใกล้อีกนะครับ
เพราะว่ามีปลอกกระสุนตกอยู่ข้างศพเยอะไปหมด
สาเหตุคาดว่า อาจจะมาจากเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดัง
นี่นะฮะต้องฟังจากเพื่อนบ้านนะครับ

นายสุทนเนี่ยมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่กับภรรยาอยู่กันสองคนนะฮะ
ช่วงสองสามวันมานี้ไม่เห็นภรรยาของนายสุทน
เมื่อวานวันเกิดเหตุนายสุทนก็ไม่ได้ไปทำงาน
นอนเล่นนั่งเล่นอยู่ที่บ้าน แล้วก็นั่งดื่มเหล้า
ก็ปกติก็นั่งดื่มเหล้าแบบนี้นะ
แต่ไม่เปิดเพลงเหมือนทุกวันจนกระทั่งสองทุ่มได้ยินเสียงปืน
ช่วงแรกดังสองนัดหลังจากนั้นดังรัวตามมาอีกหลายนัด
แล้วเสียงปืนก็เงียบไป พอออกมาดูกัน
อ้าวนายสุทนถูกยิงนอนแน่นิ่งเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ประเด็นเบื้องต้นที่คาดว่ามาจากเรื่องการเปิดเพลงเสียงดังเนี่ย
เพื่อนบ้านหญิงคนนี้บอกว่า นายสุทนเนี่ยเขาเป็นคนชอบเปิดเพลงเสียงดังจริง
เปิดทุกวันหลังเลิกงานกลับมาที่บ้านเนี่ยนั่งดื่มลงดื่มเหล้า
เปิดเพลงเสียงดังเปิดตั้งแต่เย็นจนถึงสองสามทุ่ม
ก็เคยนายสุทนเนี่ยเคยมาถามเพื่อนบ้านนะผู้ตายเนี่ย
เคยถามเพื่อนบ้านนะแถวนี้ ว่าเออผมเปิดเพลงดังไหม
หรือว่าผมเปิดเพลงได้ไหม ก็เหมือนกับว่าก่อนจะเปิด
หรือว่าเขาเปิดไปแล้วก็จะมาถามเพื่อนบ้านนะ
ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านเขาจะว่ายังไงนะ
แต่เอาเป็นว่า นิสัยใจคอของนายสุทนนะเพื่อนบ้านบอกว่า
ก็เป็นคนอัธยาศัยดีแม้จะเปิดเพลงเสียงดังก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร
แต่วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยเชื่อว่าคนร้าย
อาจจะเดินผ่านสวนยางพารามาแล้วก็ยิงใส่เลยนะ
เพราะว่าถ้าเดินเข้ามาตามทางปกติที่เขาเดินเข้าออกกันเนี่ย

เลยค่ะวันนั้นไม่มีคนเข้าออก ไม่มีรถปกติจะมีเพื่อนแกมาเที่ยวบ้าง แต่วันนั้นแกไม่ทำงานด้วยปกติแกจะทำงานร้องเพลง เปิดเพลงแบบนี้นะคะแต่ว่าแกไม่ค่อยมีปากเสียงกับใครนะคะ ไม่ค่อยทะเลาะกับใครด้วย แกมารยาทดี จะมาขออนุญาตประจำอะค่ะว่าขอเปิดเพลงหน่อยนะ ดังหน่อยไหมถาม
อะไรแบบนี้ประจำแถวนี้ไม่มีใครเกลียดด้วย แกอยู่อย่างนั้นแหละค่ะกลับจากทำงานแกก็มาเปิดเพลง
ไม่ค่อยให้ร้ายใครแต่ไม่รู้อยู่ก็ตายกลัวเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าจะสันนิษฐานว่าคนร้ายมาทางสวนยางพาราแล้วก็มายิงเขาตายเนี่ยนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงก็เลยลองไปดูตรงสวนยางพารา
ถ้ามองผ่านสวนยางพาราไปเนี่ยตรงข้ามกับบ้านของผู้เกิดอ่าผู้ตายนะฮะบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
จะเห็นบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ย เจ้าหน้าที่บอกว่า
อันนี้เป็นบ้านของผู้ต้องสงสัยถูกเรียกไปสอบปากคำแล้ว
สวนยางพารามาเขาบ้านเขาจะตรงกันอย่างนี้เลย
เราก็ไปถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้แถวนี้นะครับ บอกว่าไม่รู้จักกับบ้านเนี้ย
เป็นการส่วนตัวบ้านที่มองไปแล้วก็ฝั่งตรงข้ามบ้านผู้ตายแล้วมองเห็นเนี่ย
เขาไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่รู้ว่าเป็นบ้านของทหาร
แล้วส่วนใหญ่บ้านจะปิดเงียบซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ส่วนประเด็นที่ทหารที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่แน่ใจเพราะไม่รู้จักนิสัยจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
แต่ยืนยันว่าถ้าถามว่าผู้ตายเปิดเพลงเสียงดังไหมยืนยันว่าจริง
บางวันเนี่ยไม่ได้เปิดแค่ช่วงเย็นค่ำนะเปิดทั้งวันนะฮะเปิดเพลงทั้งวัน
อย่างคนที่คุยกับเราเขามีร้านอยู่หน้าปากซอย
บอกว่าร้านอยู่หน้าปากซอยยังได้ยินเสียงเพลงของบ้านของนายสุทน
ที่อยู่ไกลออกมา เพราะฉะนั้น บ้านของคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย อืม
ที่อยู่ตรงข้ามกันเลยเนี่ย โอ้โหมีแค่สวนยางกั้น ก็ต้องได้ยินเสียง
ต้องได้ยินเสียงแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช่สาเหตุหรือเปล่านะ
ไม่รู้ว่าเคยมาคุยกันแล้ว บอกว่าให้เบากันหน่อยอะไร
มันจะมีหรือเปล่าอย่างนี้ไม่รู้เพื่อนบ้านไม่รู้นะฮะ
รู้อีกทีก็คืออ้าวเขายิงกันตายแล้ว
เขา ไม่ค่อยเห็นเขาเปิด บ้านด้วยซ้ำอะค่ะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากลางวันเขาอยู่หรือเขาไม่อยู่
แต่เขาไม่ค่อยเปิดบ้านแต่ก็ พอรู้ว่า บ้านหลังนี้คือ
เจ้าของบ้านเป็นทหาร มันก็น่าจะนะเพราะว่ามันทุกวันทุกวันอะ
แล้วด้วยความที่ว่าเขาอยู่มากันนานแล้วแบบซ้ำๆเดิมๆอย่างนี้ทุกวันอะ
ศพของนายสุทนตอนนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดน้ำผุดนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ญาติก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อายุหกสิบสี่พ่อบอกว่าพอรู้ข่าวว่าลูกถูกยิงตาย
ทีแรกยังคิดว่าเราฝันหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเป็นเรื่องจริง
ก็เสียใจทำใจไม่ได้แม้ว่าลูกชายจะชอบดื่มเหล้าชอบเปิดเพลงเสียงดังแต่ลูกก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครแล้วก็ไม่
จะแบบถึงขั้นถูกยิงตาย หลังเกิดเหตุพ่อบอกว่าไปดูศพลูกชายนี่ถึงกับเข่าอ่อน
ถูกยิงแบบโอ้โห เละเลยอะ
พ่อบอกว่า เห็นกับข้าวเห็นข้าวในหม้อข้าวที่ลูกเตรียมไว้
แล้วยังไม่ทันได้กินเนี่ยมาถูกยิงตายซะก่อนเนี่ยพ่อยิ่งทำใจไม่ได้
ก่อนที่ลูกจะขอแยกไปอยู่ห้องเช่ากับภรรยาเนี่ย
ก็เคยบอกลูกว่าให้ระวังตัว เพราะพ่อเป็นห่วง
ใจเนี่ยไม่อยากให้ลูกไปแต่ลูกชายก็อยากมีครอบครัว
ผู้ตายนะครับนายสุทนแทร่ห้องอายุสี่สิบสี่ปีนะฮะ
พ่อบอกว่าลูกชายอยากมีครอบครัวไปเช่าห้องอยู่กับภรรยานะฮะ
อยากมีครอบครัวของตัวเองพ่อก็ให้ไป
เขาก็มีลูกของเขาอยู่สองคนด้วยอะนะซึ่งทางพ่อเนี่ย
เขาก็ รับเลี้ยงเอาไว้นะ ส่วนน้องสาวของผู้ตายนะครับ
น้องสาวบอกว่าไม่เชื่อเลยว่าพี่จะมาถูกยิงตาย
เพราะเรื่องเปิดเพลงเสียงดังคิดว่ามันต้องมีสาเหตุอื่นมากกว่านี้นะ
เพราะจากลักษณะการยิงมันเหมือนกับคนที่โกรธแค้นกันมาแบบโอ้โห
พลุนทั้งตัวเนี่ย ใช่เนี่ยฮะน้องบอกโกรธแค้นกันมาแบบโอ้โห
เหมือนตั้งใจยิงให้ตายเห็นศพพี่ชายแล้วรับไม่ได้
ถูกยิงพลุนไปหมดทั้งตัวอยากให้ตำรวจติดตามตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีให้ได้ จะได้ตอบคำถามกับลูกชายสองคนของพี่ชาย
ว่าพ่อเนี่ยตายเพราะอะไร ตอนนี้สงสารหลานต้องกำพร้าพ่อ
ส่วนแม่เนี่ยมีอาการทางสมอง ชอบเดินหายออกไปจากบ้าน
บางทีไปหลายวันกว่าจะกลับมาก็คือมีคนเจอแล้วเอามาส่ง
ซึ่งตอนนี้พี่สะพ้ายก็ยังไม่รู้เลยว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
วันแล้วมันหมากันปีจกไปเลยนี่พอไปตึงกัน
เปลี่ยนกันเนี่ยเมาเมาแล้วก็คือนอน
อย่างของมันแต่เพลงมันจะเปิด
ตัวอะไรมันรู้เอง ยิงถึงเจ็ดปี มาเอง.
ผมว่า ทีเดียวตายเร็วดิ
เรื่องทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจรีถาวรแสงฤทธิ์ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังบอกว่า
ผู้ตายนายสุทนเนี่ย มีชาวบ้านโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งหลายครั้ง
เกี่ยวกับเรื่องเปิดเพลงเสียงดังนะฮะอ่า
ไม่มีปัญหาอื่นเลยนะชาวบ้านโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเรื่องเปิดเพลงเสียงดัง

ผู้ตายชอบดื่มสุราพอดื่มสุราแล้วชอบเปิดเพลงเสียงดังนะฮะ
ตอนนี้ได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นทหารอยู่ในพื้นที่ไปสอบปากคำ
แต่เบื้องต้นเขาให้ข้อมูลให้การกับตำรวจว่า
เขาไม่รู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตำรวจก็กำลังพยายามสอบถามอยู่นะฮะ
แต่ว่าเจ้าตัวเขาก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์นะครับ
อย่างถามว่าเออเครียดไหมตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เขาก็ดูสีหน้าเครียดแต่ก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรนะครับ

บอกว่าขอให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจเท่านั้น
แต่ตำรวจบอกว่าณขณะนี้เขายังยืนยันว่า
เขาไม่รู้เห็นอะไรด้วยกับเรื่องที่เกิดขึ้น